ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นผู้ที่ไปค้าประเวณีด้วยวิธีการหลอกลวงต่างนี่นะคะ
เขาเปิดเผยออกมาบอกว่าผู้ที่มาซื้อบริการ
นอกจากจะมีข้าราชการฝ่ายปกครองข้าราชการตำรวจแล้ว
ยังมีข้าราชการครูด้วยนะคะ
ผู้เสียหายเปิดเผยชื่อย่อออกมาด้วย
บอกว่าชื่อว่าครูวอแหวน
ก่อนหน้านี้เคยไหว้เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ

คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ
ก็ได้สั่งการค่ะไปยังเลขาธิการ
ขออภัยนะคะศึกษาธิการจังหวัดแม่ห้องศร
ตรวจสอบพฤติกรรมของครูที่ถูกเปิดเผยชื่อออกมา

เคยเจอครูครูโรงเรียน

แต่พอวันนั้นหนูไปเจอเขาปุ๊บ
หนูก็หนูจะไหว้เขาเพราะหนูชินไหว้ครูอะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกไม่ไม่ตอนนี้เราไม่รู้จักกันอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้นอกเวลาเราไม่รู้จักกันอย่างนี้เขาก็
เขาก็อาบน้ำขอให้หนูอาบน้ำแล้วก็มีอะไรกัน
แล้วก็ขอบอกเรื่องนี้ก็ไม่ต้องบอกใคร
แล้วก็ทำเป็นไม่รู้จักกันคืนนี้ก็ผ่านไปอย่างนี้

นี่แหละค่ะผู้เสียหายรายนี้นะคะเป็นหญิงสาวอายุสิบหกปีค่ะ
เป็นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศร
ยืนยันบอกว่าสองปีที่ผ่านมาเคยถูกซื้อบริการไปรุมโทรม

หนึ่งในกลุ่มคนที่รุมโทรมเธอเป็นข้าราชการครู
ที่รุมโทรมเธอเป็นข้าราชการครูเธอบอกว่ารู้จักครูคนนี้ดีนะคะ
เพราะว่าเป็นครูของเพื่อน
เคยไหว้เคยเจอกันมาก่อนหลายครั้ง
แต่ในขณะที่ไปเจอกันในวันที่ครูคนนี้ซื้อบริการ
กำลังจะยกมือไหว้ครูบอกว่าไม่ต้องไหว้

ครูบอกว่าแบบนี้นะคะแล้วก็ผู้เสียหายรายนี้ระบุชื่อออกมา
บอกว่าเป็นชื่อย่อนะคะครูวอแหวน
เป็นครูของเพื่อนสอนในโรงเรียนประจำจังหวัดแม่ห้องศร
สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็เลยสอบถาม
ไปที่คุณการุณสกุลประดิษฐ์เป็นเลขาธิการสพ.

ในการไปซื้อประเวณีเบื้องต้นค่ะ
ประจำจังหวัดแม่ห้องศรเนี่ยที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ย

ไม่มีครูที่มีพฤติกรรมดังกล่าว

แต่เลขาธิการสพไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
สั่งการไปยังศึกษาธิการแม่ห้องศร
เร่งตรวจสอบครูในสังกัดว่า
มีพฤติกรรมซื้อบริการเด็กนักเรียนจริงหรือไม่
และหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจริง
สพจะส่งทีมนิติกรลงพื้นที่ค่ะ
ไปสอบปากคำไปดำเนินการตามกฎหมาย

เนื่องจากเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับคำว่าครู

ถึงขั้นไล่ออกจากราชการและประสานครุสภา
เพื่อถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูต่อไปค่ะ